ละมุนทำให้หัวใจคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะ

แต่งตัวให้ลูกสาวเนี่ยน่ารักนะ
จับแต่งอะไรน่ะก็น่ารักไปหมดเลย

เริ่มกันที่น้องนินลากันบ้างโอ้โห

คนนี้บอกเลยว่าเป็นสายแฟชั่นตัวจริงนะคะ
คนนี้เป็นลูกสาวของคุณไอ้นพัชริน

ความเป็นนางแบบตั้งแต่เด็กเลยลูกดูจากแฟชั่นเสื้อผ้าซะก่อนน้อง
ลีลาเขานะโอ้โหมาเป็นแบบไฮแบรนด์เลยนะคะกับสาวแบบลูก
ลูกสาวแบบเฟียสแบบนี้แล้วก็ acting โอ้โหธรรมดาที่ไหน
เป็นนางแบบตัวจิ๋วได้เลย street ก็ได้นะคะ ลุค high fashion ก็ดี
บอกเลยว่าอินเนอร์น้องนิลาเนี่ยดีสุดดีเลิศเฟียสเป๊ะปังไปเลย
ลูกจ๋าโอ้นะคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวแล้วกัน
บ้านนี้ก็แสบสันไม่แพ้ใครน้องแตงไทยค่ะลูกสาวพ่อแจ๊ดนั่นเอง
คุณผู้ชมค่ะ ใช่แม่แจงเขาน่ารักเขาสอนมาดี สายโบ๊ะ
วบแล้วใช่ไหมปีนี้ เจ็ดขวบแล้วปีนี้นะคะ
ดูจากความกากันของเธอซะก่อนสดใสซาบซ่าด้วยการย้อมสีผมด้วยนะคะ
ส่วนแฟชั่นเฟียสปังของน้องแตงไทยนั้น
ถือว่าโอ้โหได้ inspiration จากพ่อแจ๊ดมาเต็มๆค่ะ นี่เสื้อลายเท่ๆอย่างนี้
ใส่กับกางเกงขาม้าโอ้โหบอกเลยตอนนี้กำลังอินกำลังฮิตนะคะ
ขาม้าเนี่ยกำลังกลับมาอีกรอบแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ส่งท้ายกันด้วยละกันกับน้องคนนี้น้องมียาค่ะ
ลูกสาวของพ่อเติ้ลตะวันเห็นตัวจิ๋วแบบเนี้ยโอ้โห
บอกเลยแฟชั่นไม่เบาเลยนะลูกนะดูกระโปรงซะก่อนโอ้โห
ปักเลื่อมลายมาพลอยทั้งตัวแต่วันนี้เชอรี่สู้ได้นะ
ขนาดนี้ เออค่ะ แต่งเรื่องมาสู้น้องเลยเนี่ยวันนี้
สีผมซะก่อนสีนี้นี่ดิฉันดูคลิปแล้วบอกเลยนะ
รีเควสเองเลยนะแม่จ๋าอยากได้ผมสีนี้เลย
สีชมพูแบบนี้เลยค่ะก็ได้เลยตามคำขอและที่สำคัญ
ซูมไปที่รองเท้าของคุณเขาบอกซะก่อนโอ้โห เป็นคู่โปรดด้วยนะจ๊ะ
บูธมาเลยจ้ะ ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วต้องแต่งตัวแบบหนาวนิดนึง
สุดยอดผู้นำแฟชั่นไปเลยนะคะโอ้นะคะบางทีเห็นใส่อยู่ในบ้านประจำด้วยนะ
ไม่ใช่แค่เดินแฟชั่นนะ เพราะว่าทุกที่คือรันเวย์ แล้วตรงที่มีพุงน้อยๆนี่เป็นแฟชั่นด้วยไหมคะ?
แฟชั่นพุงกะทินะคะที่อยากเอามาให้พี่ป้าน้าอาได้ดูกัน น่ารักดีค่ะ